ยิ่งใกล้เข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อ
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเริ่มตื่นเต้นแล้วนะครับนะฮะ
ถึงแม้ว่าปีนี้เป็นการจัดงานที่เรียบง่ายทุกที่
แต่ว่าก็เริ่มตื่นเต้นนะครับ
ยิ่งมีตอนนี้มีพุทธศาสนิกชนนั้นเดินทางไป
ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
เพิ่มกันมากขึ้นทุกทีแล้วนะครับ
ซึ่งก็มีการจัดแบบนี้มามากกว่าเจ็ดปีแล้ว

แล้วก็ได้ร่วมกันกับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ

เป็นอานิสงส์สร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ

และพระมหากษัตริย์ของไทยทุกพระองค์นะครับ

นั้นติดตามพร้อมกันจากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ
รายงานสดมาจากวัดอรุณนะครับเชิญเลยครับ
หนังสือสวดมนต์สองเล่มนี้นะคะ
เป็นหนังสือที่ทางวัดอรุณราชวราราม
และกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดอรุณแห่งนี้
และถ้าสังเกตด้านหลังของดิฉันนะคะ
ประชาชนก็กำลังร่วมประกอบพิธีสวดมนต์
โดยหันหน้าไปทางพระปรางวัดอรุณอยู่นั่นเอง
เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นหลังจากที่ท่านประธานในพิธีเดินทางมาทำพิธีนะคะ
และก่อนที่จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมผู้บริหารประกอบพิธีต่อไปค่ะ

เพื่อเป็นประธานในพิธีสวดมนต์ข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่วัดอรุณราชวราราม
โดยมีนางกรอบการวัฒนาวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายวีระโรจน์พจนรัตน์ร่วมในพิธีด้วยนะคะ
และอีกไม่ถึงชั่วโมงข้างหน้าค่ะก็จะเข้าสู่ศักราชใหม่
ก่อนหน้านี้กิจกรรมภายในวัดอรุณราชวรารามก็ดำเนินมาต่อเนื่องตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ
โดยมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเทิดพระเกียรติสถาบันกษัตริย์
พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
และสำหรับบทสวดมนต์ที่ใช้ในการสวดค่ำคืนนี้นั้นนะคะถือว่ามีอานิสงส์มากมายค่ะ
พระศรีสุทธิเวทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามเปิดเผยว่า
สำหรับบทสวดมนต์ในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ
มีทั้งหมดประมาณ สิบถึงสิบห้า บทนะคะ โดยมีบทที่สำคัญหลักๆ สาม บท
คือบทมงคลสูตรที่มีอานิสงส์ในเรื่องความเป็นมงคลของชีวิตในทุกด้าน
บทรัตนสูตรมีอานิสงส์ในเรื่องความร่ำรวยมั่งมี
และบทพระชังคปริศที่มีอานิสงส์ในการมีสุขภาพดีค่ะ
หลักๆแล้วในการสวดพระพุทธมนต์ทั่วไปก็จะมีประมาณสิบ สิบห้าบท
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสามบทด้วยกัน
บทที่หนึ่งเรียกว่ามงคลสูตร ก็พูดถึงเรื่องมงคลสำหรับชีวิต
มีเรื่องความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในทรัพย์สินในหน้าที่การงาน

บทที่สองรัตนสูตรก็เป็นลักษณะเดียวกันก็คือ เอ่อส่งเสริมเรื่องการหาทรัพย์
ส่งเสริมเรื่องความมั่งคั่งส่งเสริมเรื่องความ ร่ำรวยอย่างนี้เป็นต้น
และบทที่สามก็คือบท โพชฌงคปริตซึ่งจะเป็นบทที่ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพ
เพราะฉะนั้นในสามบทนี้จึงถือว่าเป็นบทสวดที่สำคัญ
ที่ ชาวพุทธของเราก็ควรจะได้สวดแล้วก็ เพื่อความเป็นมงคล

จากนี้จะเข้าสู่กิจกรรมสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่านะคะ
โดยใช้บทสันเสริญพระรัตนไตรแล้วจะนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา
เข้าสู่ปีใหม่กระทั่งถึงเวลายี่สิบสี่นาฬิกา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมลั่นคล้องชัยเก้าครั้ง
พระสงฆ์สวดมนต์รับปีใหม่ใช้บทชัยมงคลคาถาบทชยันโต
และบทชัยมงคลคาถาพาหุง
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
รวมทั้งสวดให้ประเทศไทย
และเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวสาธุชนเองด้วยค่ะ
ความเชื่อที่มีมาแต่โบราณในเรื่องของการสวดมนต์นั้น
ก็จะทำให้มีสุขภาพที่ดี
มีจิตใจที่เข้มแข็งและสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้นะคะ
เพราะฉะนั้นในค่ำคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ก็ขอเชิญชวนชาวพุทธทุกคนค่ะ
ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีไปพร้อมกันผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
และสามารถไปดูบทสวดได้ผ่านทางแฟนเพจไทยรัฐและไทยรัฐทีวี

และหลังจากนี้จะมีการถ่ายทอดโดยทางเฟซบุ๊กไลฟ์
ผ่านทางแฟนเพจไทยรัฐให้ติดตามตลอดทั้งการสวดมนต์ข้ามปีด้วยค่ะ
สุภานีโคชพันธ์สมโพธข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดอรุณราชวรารามค่ะ
สุภานีนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศอีกหนึ่งวัดนะฮะ
ปภาสังตยานชคุตตาวิหเรมุทิวสังเยพรหม นา พธรรม
นมาตุโพธิยานโมวิโมตตานังน
ปัทเวปภาโสตังตังนมัสสามิหเรสวันนัง
ปทเวปภาสังตยัญชคุต ตาวิหเรมุรัตติง
เยพรามนาเวทคุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมัง
ปารยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานโมวิมุตตานัง
นะโมวิโมติยาอิมังโสปะเรตังกัตวาโมโรวาสมกาปยิ ติ
บทต่อไปหน้ายี่
บทวัตตกะปริตตังเริ่มต้นด้วยคำว่าอัตถิโลเก
อัตถิโลเก ศีลคุโนสัจจังโสจายโนนทยาเตนะสันเจนะกา
หามิสัจกิริยมนุตตรังอาวัจจิตวาธรรมภรังสริตวา
ปุพเก สัจจะพรมวัสสายสัจจกิริยมกา ชิเน
สหัง สันติปักขาอปัตตนาสัน อวันจนามาตา ติปาทา
ปิตาจเน ขันธาชาตเวทปเตกมสหสัจเจกเตไมหังมหา
ปัจจริโตสิกขีวันเชสิโสรสกรี
สานิอุทกังปัตตวาย
ทาสิกขีสันเจนะเมสโมนาติเอสาเมสัญจปารมี ติ
ลำดับต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายเปิดหนังสือไปหน้าที่สามสิบหนึ่ง
บทอภยปริตตังเริ่มต้นด้วยคำว่ายันทุนนิมิตตัง
ยันทุนนิมิต ตังอวมังครัญจโยจามนา

สุปินังอาการตังพุท

ลำดับต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายเปิดหนังสือไปหน้าที่สี่
คาถามงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
เริ่มต้นด้วยคำว่าอิมัตสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
อิมัสสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
ประสิทธิจงมาเป็น

ตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพง
วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานังเหเต สมันตาสตโยชนะ
สตสหัสสานิธรรม ชารปริเขตเต รังคันตุสุรังคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาล
ทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
ราชเสมานาเขเต สมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิปัจเจกพุทธ
ชารปริเขเต รังคันตุสุรังคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวา
ทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น ทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมร้อมรอบครอบทั่วอนัตตา กำแพงแก้ว
ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิส
ฆชารปริกเต รังคันตุสุรังคันตุ
ลำดับต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายเปิดหนังสือไปหน้าที่สามสิบสาม บทเทวตาอุยโยชนะคาถา
ทุกขปตา
จะเนทุกขา

เพ พุทธาภราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส
ลำดับต่อไปขอท่านทั้งหลายเปิดหนังสือไปหน้าที่ยี่สิบ
พระคาถาชินบัญชรเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์
ที่อัญเชิญนามพระผู้ทรงฤทธิ์มารักษากายาของผู้สาธยาย
หากท่านทั้งหลายสาธยายด้วยจิตใจอันเป็นสมาธิแล้วไซ อา
นุภาพแห่งพระคาถาก็จะบังเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายทุกคน
เริ่มต้นด้วยคำว่าชยาสนากตาพุทธา
ชยาสนา กตาพุทธาเชตวา
มารังสวาหานังจตุสัจ สพังระสังเยปิเวงสุนราสภา
ตันหังกราทโยพุทธาอันทเวสตินายกาสัมเพปฏิทิตาไม
ติทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิ
เปนทิภาคาสมิงโมคัลลาโนจวามเกภาคิเนสวันเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานามโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตเปติภาค
นิจจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุริมาโรจะอุปาลินันทเสวเลเทราปัญจอิเมชานตานลาเตติรกามมเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเต
สีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาศีลเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสุตตกังทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมารกังคัน
ธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการลังกตาวาตเปตาทิสัน
สทาสัมพุทธปัญจเรชินปัญจรมัต หิวิหารันตังมหิตเรสทาปาเรนตุมัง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

เจอมันที่ยังโทษพอดีแล้วมึงเรียน

ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ในส่วนของการสาธยายบทพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์
ที่เราท่านทั้งหลาย
ได้สาธยายไปนั้น ถือว่า

และวันนี้เป็นวันสำคัญที่จะเปลี่ยนถ่ายไปสู่ ปีใหม่ศักราชใหม่
บทสำคัญอีกประการหนึ่ง
ซึ่งเราท่านทั้งหลาย จะขาดเสียไม่ได้
นั่นก็คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
จะขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ได้สาธยายบทพุทธคุณ อิติปิโส
บทธรรมคุณสวากขาโต และบทพระสังฆคุณสุปฏิปันโน เป็นสิริมงคลกับตัวเราท่านทั้งหลาย
พร้อมกันเก้าจบ เพื่อเป็นนิมิตหมายอันเป็นมงคลยิ่ง
สำหรับการเปลี่ยนถ่ายศักราชใหม่ ความมงคลจะบังเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย
เราท่านทั้งหลาย สาธยายเสียง สาธยายด้วยการถวายเสียงเป็นพุทธบูชา หลับตา
แล้วนึกถึงองค์พระปฏิมาที่สวยที่สุดที่เราเห็น
ถวายเสียงต่อหน้าพระองค์พระปฏิมาที่เราเคารพนับถือ
ด้วยการถวายเสียงบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเก้าจบ
ขอกราบรัตนาพระสงฆ์
โรกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุ

โมสันเทติโกอังกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปัน

สารทิสันทะเทวะมนุนสานนางพุทธโทพักขวาตาธรรม
กรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธ เวชชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรม
สารติสันธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภ
ควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก

สารทิสันทะเทวะมนุนนางพุทธโทพักขวาธรรม
กรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ ภะคะวาอะระหัง อิปิโส
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรม
รติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวะคาโต
สารทิสันทะเทวะมนุนนางพุทธโทพักขวาธรรม
โห วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
โฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทัง
สารทิสันทะเทวะมนุนนางพุทธโทพักขวาธรรม
กรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ภะคะวาอะระหังสัมมา ติปิโส
สัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควานติสวะขาโตภควตาธัมโม

ผ่านทางFacebook Live ไทยรัฐอยู่ ในขณะ นี้นะคะ ดิฉันสุภานีโคชพันธ์สมโพธ และทีม ข่าวไทยรัฐ ทีวี ประจำอยู่ ที่วัดอรุณ ราช วรา ราม ซึ่ง ติดตาม บรรยากาศ การสวด มนต์ข้ามปี ส่ง ท้าย ปีเก่าวิถี ไทย ต้อนรับ ปีใหม่วิถี พุทธนะคะ ที่ผ่านพ้นไปเมื่อสักครู่นั้น เ ป็ นการ สควา ม ศักดิ์สิทธิ์ ขาว สะอาดแห่งพระบรมสารีริกธาตุในพระปรางวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้ พระพุทธ ธรรม วิสยราชโลกธาตุดิลกพระประธานในพระอุโบสถอีกทั้งหลวงพ่อแจ้ง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในพระวิหารหลวง และ บูรพมหากษัตริวด มนต์ส่ง ท้ายปี เก่า บท สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนะคะ และหลังยาธิราช เจ้า มี สมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นต้นเป็นประธาน

รติสันธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
ปนยิโก ปัจ จัตตังเวทิตา โพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรัง ตังโลกัสสติ ปุญญาเข
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เบื้องต้นเราได้สมาทานศีลเป็นความบริสุทธิ์ทางกาย
ท่ามกลางเราได้สาธยายพระพุทธมนต์เป็นความบริสุทธิ์ทางวาจา
และเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ทางใจ ขอเจริญพรท่าน สาธุชนทุก คนทุก ท่าน อ่า คอมเหรอจะมีคอม เหรอ
ได้ตั้งจิตนั่งสมาธิเจริญภาวนา
โดยใช้ เวลาสักสามนาที ห้าบาท
หลังจากสวดมนต์ภาวนาเรียบร้อย แล้วนะคะ ญาติโยมที่
พระคุณเจ้าก็เชิญชวน พุทธศาสนิกช นทุก คนที่เดิน ทาง มาร่วม สวดมนต์ข้ามปีใน ค่ำคืนนี้ นั่งบน เก้าอี้ก็ปรับกายให้ตรงดำรงสติ ให้มั่นมือขวา ทับมือซ้ายญาติโยมที่ นั่ง
ร่วมกันน้อมจิตน้อมใจ และสงบจิตเจริญจิตภาวนาเป็นเวลา สาม นาทีนะคะ
ก่อนที่จะ เข้า สู่ปี ใหม่ และ จะมี กิจกรรม สำคัญ มือขวา ทับมือ ซ้าย ตั้งกายให้ ตรงดำรงสติให้มั่น
นั่นก็คือจะมีการลั่นฆ้องชัย และสวดชัยมงคลคาถาต่อไปค่ะ
กำหนดหลับตาลงเบาๆนะ
เมื่อหลับตาลงแล้ว
ใช้สติของเรากำหนดตรวจสอบร่างกาย
ให้มีความพร้อมในการเจริญสมาธ
ด้วยทุกคน
เร็วปึ๊บเอ็มโฟกัสโฟกัส
ในระหว่างที่เราได้เห็นภาพการนั่งสมาธิ
เจริญจิตภาวนาของสาธุชนที่วัดอรุณราชวราราม
แล้วนะคะ ดิฉันขอนำความสำคัญของการสวดมนต์
เล่าเป็นความรู้ เล่าเป็นหลักปฏิบัติ
ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันด้วยนะคะ
การสวดมนต์นั้นเป็นกิจที่จำเป็นและสำคัญสำหรับพุทธศาสนิกชนค่ะ
เป็นประเพณีนิยมที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน
เป็นหลักปฏิบัติเบื้องต้นที่จะนำไปสู่การเรียนรู้
และการปฏิบัติตามหลักคำสอนในระดับที่สูงขึ้นไป
การสวดมนต์นั้นมีอานิสงส์และมีคุณประโยชน์มากนะคะ

ข้อแรก การสวดมนต์เชื่อว่าเป็นการเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพราะว่าขณะสวดมนต์อยู่นั้น จิตรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า
พระธรรมคำสอนและคุณความดีของพระสงฆ์สาวกนั่นเอง
ความสำคัญของการสวดมนต์ข้อที่สองนั่นก็คือ

จิตใจจะสงบ ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง
ความสำคัญการสวดมนต์ข้อที่สาม
นั่นคือจิตเป็นสมาธิ เข้มแข็ง อดทน
ข้อที่สี่ คือปัญญาได้รู้แจ้งเห็นจริงถึงสัจธรรมในการดำเนินชีวิต
ส่วนข้อห้านั้นเป็นการสั่งสมบุญบารมี
ทำให้จิตใจสงบนอนหลับสบายไม่ฝันร้าย
ความสำคัญการสวดมนต์ข้อหกเป็นการบริหารร่างกายอย่างหนึ่งค่ะ
เช่นการยกมือ การประนมมือ การก้มกราบ
การเปล่งออกเสียงทำให้ปอดขยาย
ระบบทางเดินหายใจดี สร้างภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายได้ด้วย
และอีกหนึ่งประการนะคะ การสวดมนต์เป็นหมู่คณะ
ต้องมีความพร้อมเพรียงกัน เริ่มพิธีพร้อมกัน
กราบพร้อมกัน สวดมนต์พร้อมกัน
เลิกพร้อมกัน ถือว่าเป็นการสร้างระเบียบ
และความสามัคคีในหมู่คณะด้วย
นี่ถือเป็นความสำคัญและเป็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ด้วยนะคะ
ทุกท่านคะวัดอดุลราชวราราม ราชวรมหาวิหารนี้
เป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
และปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ
วัดอรุณราชวรารามนี้ได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีพุทธ ต้อนรับปีใหม่
วิถีไทย เป็นประจำมาต่อเนื่อง

ก็ได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ
มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
จนถึงปัจจุบันก็รวมนับหลายสิบปีนะคะ
ถือว่าในแต่ละปีนั้นก็มีผู้คนให้ความสนใจ
ในการมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีมากขึ้นเรื่อย
และที่น่าสนใจนั้น คือตัวเลขของอายุ
ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีค่ะ
ซึ่งเป็นวัยรุ่นเป็นกลุ่มเยาวชนมากขึ้น
โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้สรุปผลการดำเนินงานสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น มีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
จำนวน สี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม วัด
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวม สิบเอ็ด ล้านคน
ส่วนปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่
มีผู้คนให้ความสำคัญและให้ความสนใจมาก
ซึ่งในลำดับถัดไปอีกสักครู่นี้นะคะ
จะเป็นกิจกรรมเตรียมนับถอยหลังเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพัน
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

จะตี ฆ้องชัย จำนวน เก้า ครั้งค่ะ ปี พุทธศักราช ใหม่

ความบริสุทธิ์แห่งกายวาจาใจของทุกท่าน
ที่เกิดมีขึ้นในวินาทีนี้
ผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นพลังสำคัญนะ

พลังแห่งการที่จะนำพาตัวท่านเอง
คนที่ท่านรัก อีกทั้ง
สถาบันทุกสถาบัน นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ใช่ค่ะ
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า และครั้งนี้ต้องบอกว่า
ประชาชนคนไทย พสกนิกร ลูกของพ่อหลวง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้มารวมตัว
รวมใจกันตอนนี้ที่ใกล้จะถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ
และได้เวลาอันเป็นมงคล ประธานในพิธี
จะส่งสัญญาณลั่นของมงคลณบัดนี้
อันสรรคหมู่เพียสไทยประโยชน์พระธรรม
เกี่ยวกับคุณไทยหรือจังหญิงภูมิ
มันถึงครบนักฐานใต้ความลับเคยจริงได้
ชยันโตโพธิยา
เลสักยานัง
นันทิวัตโน เอวังต

ลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมัง
งปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิติเตปะทากินาปะทากินานิกตวานลภันตเต
ขณะนี้เป็นวาระศุภดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว
ขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ พร้อมทั้งให้เกิดบุญกุศลแก่ประเทศไทย
และประชาชนชาวไทยทุกคน รวมถึงครอบครัวและตนเอง
ความสุข นิราชทุกข์ ด้วยบทสวดมนต์ชัยมงคลคาถา พรรณนาชัยชนะของพระพุทธเจ้าพร้อมกันเทอญ
หาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธัน
ตังเครียเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง
ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสามภวตุเตชยมังคลานิมาราติเร
กมภิโยจิตสัพพรัตติงโค
ทุกข์ด้วยบทสวดมลชัยมงคาถาพันธนาชัยชนะของพระพุทธเจ้าพร้อมกันเถิ่นมิตตสาวทาตุ
วามุนินโทตันเตชะสา

สุทารุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสามภวตุเตชยมังคลานิ
โอคิตาขคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาละวันตัง
อิทธิปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสามภวตุเตชยมังคลานิ
ตตวานาคตมุทรังอิวะคาพินิยาจินจายตุตวจนัง
ชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเต
ชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจ
จักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง
ปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเต
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขา
หะเกติปุชเกนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมติภกาพิธานังญาณาคเตนวิธินาจิตวา
มุนินโทตันเตจะสามภวตุเตชยมังคลานิเอตา
ปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโน ทินทิเนสรเตมตันเทหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัต
ทวานิโมกขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญ

ธุชนทุกท่านครับ และต่อแต่นี้ไปในปีใหม่นี้เราเจอเจอ

เราก็จะฝ่าฟันไปได้โดยง่าย
เพราะอานุภาพของบทที่

ทรงชนะมารมาแล้วครับ
ก่อนที่เราจะร้องเพลงสรรเสริญบารมีโอกาสนี้
โอวาทธรรมและพรปีใหม่
ของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
โดยพระเดชพระคุณพระเทพเมธี
เกล้าขอกราบรัตนาด้วยความเคารพ

เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ท่านได้มีเมตตาธรรม
ให้พรปีใหม่สำหรับ
พุทธศาสนิกชน ทุกคนทุกท่าน
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่

ถึงปีเก่า
ดีบ้างชั่วบ้าง

ในวาระดิถีปีใหม่นี้
ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจ
ทำแต่สิ่งแต่ทำแต่ความดี

ได้รณรงค์เชิญชวนให้ทำอยู่

การรักษาศีลห้าถือว่าเป็นความดี
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และอานิสงส์แห่งการรักษาศีลห้า
จงมาปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลาย

สมความปรารถนา

สาธุ

สาธุ
สาธุ

ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

ขึ้นยืนโดยพร้อมเพรียงกันครับ
อมโนและศิรกร นพ
ภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรม
มจักริน พระสยามินทร์

เพราะพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประ
ชาเป็นสุขสารขอ บันดาลถ้าประสงค์
จงสฤษ ดัง ว่า

นั่งครับ สำหรับเพลงสรรเสริญพระบารมีในครั้งนี้นะคะ

ว่าเป็นเพลงแรกของปีนี้
พร้อมกับแสงไฟตอนนี้ด้วยนะคะ

มองแสงไฟสักครู่อีกสักครู่จะได้เรียนเชิญ
ท่านประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีจำนวน สิบ ท่านด้วยกัน
เป็นผู้แทนของสาธุชนที่อยู่ในมหาสมาคมนี้
จะใกล้เข้าถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ครับ
โอกาสนี้ผมถือโอกาสนี้เลยแล้วกันนะครับ
จะได้เรียนเชิญประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีจำนวนสิบท่าน
พจนรัตน์แล้วก็เรียนเชิญเล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับ ท่านปารภ เหล่าวานิช
รวมทั้งท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับนายกฤษยพงศ์ศิริ
อีกทั้งคุณ พีรพล พิษณุพงศ์ครับรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
คุณสมจิตฤทธิ์สะอาดท่านผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่ครับ
รองศาสตราจารย์ศศิธรวรรณพงศ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อรวรรณชวรศิลป์
คุณบรรจงเสือจ้อย คุณอรไทยกองโชค และ คุณเหมรัศมีกิติยาพันธ์ครับ

สาธุชนอย่าเพิ่งกลับนะครับ มีสิ่งหนึ่ง ที่เราจะต้องรับพรก่อนนะฮะ
อีกสักครู่เราจะได้รับพรจากพระคุณเจ้า รับพรในครั้งแรกของปีเลยนะครับ
รับพร พระคุณเจ้าจะให้พรเป็นภาษาบาลีครับ
รบกวนยืนอยู่ที่ตรง นี้ก็ได้ครับ ยื ยืน
ไม่ เป็นไร อยู่ตรงที่ก็ได้อีกสักครู่ควันจะจางหายไปครับ
หลายคนมีความรู้สึกว่ารับควันก่อนรับพรนะฮะ ค่ะ
เปรียบเสมือนอาชีวิตคนเรานั่นแหละค่ะ เมื่อมี อุปสรรคนะคะ ขอให้อดทน ใช่ ฮะ
เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถา มณิโชติรโส ยะ

คาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยาติปิเต อัตตลัตถาสุขิตาวิรุณหาบุตธศาสเน
อโรคาสุขิตาโหทสหสัพเพหิยาติปิเต อัตตลัตถาสุขิตา
วิรุณหาพุทธศาสเน
โรคาสุขิตาโหทัสหสะเพหิยาติปิ สัพพพุทธานุนุภา
เวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภา
เวนะพุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง

สุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง
สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจะยสวาสตวัสสาจะอายุจะเชียวเศรษฐีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตา
โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ
สทาโสทีภวันตุเต การประกอบพิธีสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธวันนี้สมบูรณ์ทุกประการแล้วครับ ลำดับสุดท้ายของการประกอบพิธีเรียนเชิญประธานในพิธีกับพระรัต ค่ะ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
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามจะเมตตาธรรม มาบอกกล่าว
ต้องบอกว่าพระมาบอกสิ่งที่เป็นมงคล
และก็เทพบันดาลด้วย
ใครก็ตามครับอยากจะได้วัตถุมงคลชิ้นแรกของปีใหม่นี้ครับ
อีกสักครู่เราจะได้เห็นกัน และเราจะได้รู้กัน ครับ
เหมือนกับเราไปเจอสิ่งที่ดีครั้งแรกในปีใหม่
หรือว่าในชีวิตใหม่นี้นำมาซึ่งความเป็นมงคลอย่างยิ่ง
โอกาสนี้ก้าวขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณพระศากยปุตติยวงศ์
เมตตาธรรม ให้พรปีใหม่กับสาธุชน
และบอกสิ่งที่เป็นมงคลในโอกาสบัดนี้
ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
Ai kam.
อีกสักครู่ครับพระเดชพระคุณ พระสักยปุติย
วงศ์ โอ้น
ขราร
จะเมตตาธรรมบอก

ถ้า ใครไม่ฟังก็กลับบ้านก่อนใช่ไหมครับพระเดชคุณฮะ มากเลยวันนี้

ถ้าใคร อยู่ ฝั่ง เอา ญาติโยมอรหังสัมมาพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ

สวากขาโตภะคะ

โม ธัมมังนะ

ก็คือบรรยากาศการสวดมนต์ข้ามปี
กิจกรรมส่งท้ายปีใหม่วิถีไทย

มีคนให้ความสนใจเข้าร่วมกันเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ

ก็มารับที่พระเดชพระคุณได้

หากว่าโยมรับทั้งทุกคนหลวงพ่อท่านท่านต้อง ต้องใช้ยาน

โอเค ภาพไปยังไงนิวว่าตามนั้น

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

ได้จัดสร้างพระกิ่งทองเหลือจำนวน ยี่สิบแปด ชุด
ก็คือหมดแล้วยี่สิบแปดชุด
ตอนนี้ก็ปีใหม่ได้ทำท้าวเวสสุวรรณ

ปีนี้ก็สร้างจำนวน สิบหก
ชุดโยม ใครอยากเป็นเจ้าภาพก็ ติดต่อได้
มีทั้งหมด สิบสอง องค์
รายละเอียดได้เป็นชุด ท้าวเวสสุวรรณนี้เป็นเทว
ดารักษาประตูสวรรค์คุณโยมก็คือรักษาที่ประตูโบสถ์
วัดเราด้วย เป็นประตูสวรรค์ ถ้าใครอยากจะเป็นเจ้า
ของคล้องคลองแล้วแต่ละชุดนั้นก็จารึกนามสวรรค์แต่ละชุด
ด้วยนะเช่นชั้นดุสิตก็จารึกว่าดุสิต
ตารามนะเป็นต้นนะให้ญาติโยมสิบหกชุด
แล้วก็ขออนุโมทนาญาติโยมเท่านี้นะโยมนะท่านใด
ญาตพระเดชพระคุณนะได้ประชาสัมพันธ์บอก ถือว่าเป็น
วันที่ดีมากนะคะ เป็นวันเริ่มต้นปีรถา สองพันห้าร้อย
หกสิบเราส่งท้ายปีเก่าแล้วนะคะ
ขอบคุณคุณวิมลวรรณนะครับ ก็ต้องสวัสดีปีใหม่คุณวิมลวรรณด้วยนะครับ ก็ทำการ ข้ามปีพร้อมๆกันนะครับ ใช่ครับ ใช่ค่ะ อืมเป็นการทำงานข้ามปีที่มีความสุขนะ เพราะว่าเห็นคุณผู้ชมที่ไปร่วมงานไปร่วมกิจกรรมเนี่ยทุกคนดูแบบอิ่มเอมใจอิ่มเอิบมีความสุขเราก็มีความสุขใช่ค่ะคุณผู้ชมไปดูกันอีกที่หนึ่งพาไปดูหลายครั้งแล้วไปดูกันหน่อยนะสำหรับบรรยากาศหลังการเคาน์ดาวน์ที่วัดอรุณราชวรารามค่ะ อืม อิ่ม บุญนะ อิ่ม บุญนะ ใช่ครับ
สำหรับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธถึงจะเสร็จสิ้นลงไปแล้วเนี่ยแต่ความอิ่มบุญอิ่มใจของประชาชนที่เขามารวมตัวกันในการเริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยการสวดมนต์ข้ามปียังคงอยู่ ไปติดตามบรรยากาศกันเลยนะคะจากคุณสุภานีโคชพันธ์สมโพธ ครับ

ประทับใจแล้วก็กลับบ้านไปอย่างอิ่มบุญเช่นประชาชนหนึ่งท่านนะคะที่ได้มาร่วมในการสวดมนต์ค่ำคืนนี้กันด้วยนะคะ
ก็คือท่านนี้สวัสดีนะคะสวัสดีปีใหม่

เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ได้มาร่วมสวดมนต์ข้ามปี
แม้ว่าจะเป็นปีแรกของที่นี่ก็ตาม
ก่อนหน้านี้เคยสวดมนต์ข้ามปีมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะเคยไปวัดกรยานมิตรค่ะ
ทำไมถึงให้ความสนใจในการสวดมนต์ข้ามปีคะ
รู้สึกว่าที่เคยมาสวดเนี่ยทำให้ในปี
ปีหน้าปีใหม่เนี่ยมีสิ่งดีเข้ามา

เรียกว่ารู้สึกได้ถึงอานิสงฆ์ที่ได้รับจากการสวดมนต์
ค่ะและตั้งใจอย่างไรคะว่าปีใหม่นี้
ประพฤติจะปฏิบัติตัวหรือมีความตั้งใจอย่างไรบ้างคะ
ก็จะทำดีเพื่อในหลวงของเราด้วยนะคะ
แล้วก็เพื่อครอบครัวของเราเพื่อประเทศชาติของเราด้วยค่ะ

ขอบคุณมากเลยค่ะและขอให้มีความสุขมากนะคะ
เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะคุณผู้ชมที่บอกถึงความรู้สึก
หลังจากได้มาร่วมสวดมนต์ข้ามปี
ซึ่งบรรยากาศข้างหลังตอนนี้จะเห็นได้ว่า
ประชาชนก็กำลังแยกย้ายกันกลับบ้าน
ขณะเดียวกันมองไปไกลนะคะที่บริเวณประรำพิธีด้านหน้าเนี่ยนะคะ
ก็มีพระคุณเจ้านะคะที่กำลัง รดน้ำมนต์นะคะ
ให้กับประชาชนที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้นะคะ
ซึ่งนอกจากจะได้สวดมนต์อย่างอิ่มอกอิ่มใจกลับไปแล้ว
ยังได้น้ำมนต์ที่ถือว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์
เป็นไปตามความเชื่อของชาวพุทธ
และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีวัตถุมงคล
ที่ให้สาธุชนนั้นได้เช่าบูชากลับไป
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันด้วย
จะเห็นได้ว่าแม้บรรยากาศปีใหม่ในปีนี้ไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมา
แต่เชื่อว่าเป็นปีที่สุขใจแล้วก็อบอุ่นใจไม่แพ้ปีใดนะคะ
เชื่อมั่นว่าสิ่งดีที่ทุกคนได้ร่วมกันสวดมนต์ในปีนี้
จะเป็นพลังและเป็นกำลังใจให้ทุกคนนั้นต่อสู้กับทุกอย่างในปี สองพันห้าร้อย
ให้ประสบความสำเร็จต่อไปด้วยนะคะ ขณะเดียวกันนะคะในงานภายในงานวันนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะ
จากทั้งทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องต่าง
ภาครัฐภาคเอกชนนะคะรวมไปถึงจิตอาสาก็มาช่วยกัน
เป็นส่วนหนึ่งให้งานนี้ประสบความสำเร็จ
และไฮไลท์ของงานเนี่ยนะคะก็คือช่วงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา
ข้ามคืนไปสู่วันที่หนึ่งมกราคม
ที่นายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
ได้ตีคล้องชัยจำนวนเก้าครั้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์
และเป็นสิ่งที่มงคลเพื่อต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ สองพัน
คุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางไทยรัฐทีวีก็คงที่จะได้เห็นความงดงาม
และความเป็นสิริมงคลไปพร้อมกันนะคะ
วัดอรุณราชวร ราชวรารามครับที่เมตตา
ณะสงฆ์นั้นได้จัดทำขึ้นเพื่อให้สาธุชนนั้นได้มี สำหรับการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในวันนี้นะคะ
ไม่เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมนั้น
ก็เตรียมที่จะรวบรวมข้อมูลของผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด
แล้วก็นำมาสรุปภาพรวมทั้งหมดแบบเรียลไทม์เผยแพร่อีกครั้ง
ซึ่งสถิติปีที่ผ่านมานะคะจะเห็นว่ามีประชาชนเข้าร่วมสวดมนต์ข้ามปี
มากขึ้นเรื่อยแล้วก็มีเยาวชนมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ
ส่วนปีนี้นะคะมีวัดที่เข้าร่วมจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
แบ่งเป็นวัดในกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยสี่สิบสอง วัด และวัดต่างจังหวัดอีก สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด วัดนั่นเองค่ะ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศสวดมนต์ข้ามปีที่วัดอดุลราชวรารามนะคะ
ขอให้ปีใหม่เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านด้วยค่ะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดอดุลราชวรารามค่ะ
ขอบคุณคุณสุภานี สวัสดีปีใหม่คุณสุภานีด้วยนะคะ ใช่